อยู่ไหม

ดูดูดู โอ้ย

ไม่ครับ ยาบ้าไม่ใช่เหรอ ยาวไหมไม้ยาว
อันนั้นก็ตอนนั้น หันขึ้นเลยหันขึ้นมาเลยหันขึ้นมาเลยหันขึ้นมาเลยอย่าเพิ่งขยับอย่าเพิ่งนั่งให้ผม หรือไง ลงไปในรอง

ตอนแรกผมนึกว่าจระเข้ครับ

จระเข้ที่ไหนได้

มันไม่มีแรงหรอก

วิ่งวิ่งแล้วลงอีก กดคอ ไม่ต้องช่วยอันนี้อันนี้

ขย่าพี่ อันนี้ ลากไปเถอะ

แล้วไง จะลง